อีกหนึ่งรายการนะครับที่แฟนฟุตบอลชาวไทยตั้งตารอคอยแล้วก็เตรียมที่จะดูกันก็ในช่วงปลายปลายปีกับฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพัน
ก็มีรูปแบบนะครับของการแข่งขันมาฝากกันเพราะว่าก่อนนี้เราทราบกันแล้วนะครับว่าเขายกเลิกเรื่องของการที่ ใช้เจ้าภาพ เป็นกลุ่ม

ครั้งนี้ครับฝ่ายจัดยกเลิกระบบเจ้าภาพร่วมที่ผมบอกนะครับ
และให้การแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มแข่งแบบพบกันหมดกลุ่มละห้าทีม
แต่ละทีมต้องเล่นเกมเย่าสองนัดแล้วก็เยือนสองนัด
แล้วก็คัดเอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่มเข้ารอบรองที่จะแข่งขันในระบบเดิมต่อไป
แต่ว่าในรอบแรกจะมีการเปลี่ยนระบบเล็กน้อย
ก็วิธีการแบ่งโถในการจับสลากนะครับ
ก็จะนำเอาผลงานของการแข่งขันทั้งสามครั้งหลังสุด
มาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งทีมว่าง
ทีมไทยนะครับก็อยู่ในโถที่หนึ่งร่วมกับเวียดนาม
แน่นอนล่ะทั้งคู่จะอยู่คนละสายในรอบแรกนะครับ
ที่สามมีฟิลิปปินส์เมียนมาหรือว่าพม่านะครับ
โถที่สี่ก็มีสิงคโปร์กับกัมพูชา
สำหรับโปรแกรมของทีมไทยนะครับจะได้เล่นในบ้านสองเกม
ก็เจอกับทีมในโถที่๒กับโถที่๓
และจะบุกไปเยือนทีมในโถที่สี่กับโถที่
ห้า อย่างที่บอกนะครับก็จะมีการเล่นในบ้านด้วยแล้วก็จะมีการเล่นนอกบ้านด้วยนะครับ
แต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คือในรอบแรกจะแบ่งเป็นสายละห้าทีม